คุณผู้ชมติดตามความคืบหน้าข่าวนี้กันหน่อยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบห้า เมษายนที่จังหวัดฉะเชิงเซา
หลายคนอาจจะทราบข่าวนี้ไปแล้วก็คือ
มีคุณตาคนนึงค่ะอายุอนามแกเก้าสิบสองปีแล้วนะคะ
ไปซื้อของใกล้ใกล้บ้านนี่แหละทีนี้คุณตาแกจะถอยรถ

มีกระบะคันนึงมาจอดต่อท้าย

รอสักพักหนึ่งกระบะก็ไม่ขยับขยื่นอะไรให้เลย
สุดท้ายจะลงมาเหมือนกับขอให้เลื่อน
พูดคุยเจรจากันไม่เข้าหูกันนะคะ
กลายเป็นมาทะเลาะกันเรื่องของการถอยรถ
แล้วคนขับรถกระบะที่หนุ่มกว่ามากอายุประมาณยี่สิบเจ็ดปี
ผลักคุณตาล้มลงหัวฟาดพื้น
ไม่ได้สติเลยนะคะเพราะว่าคุณตามีภาวะเลือดออกในสมอง

แล้วก็ไม่สนใจอะไรเลยเดินขึ้นรถไปนะคะ
ล่าสุดวันนี้ค่ะสพบางน้ำเปรี้ยว
ร้อยตำรวจตรีเดชสิริวัฒนสกุล
รองสารวัตรสืบสวนสภบางน้ำเปรี้ยว มาที่โรงพักแต่ไม่ได้มาทำงานนะคะ มาขอโทษแทนลูกค่ะ เพราะว่าผู้ชาย
ที่ผลักคุณตาจนล้มหัวฟาดพื้นที่ชื่อนายนันมณัฐสิริวัฒนสกุลคือลูกชายของเขาเอง
ยกมือไหว้ขอโทษครอบครัวของคุณตาบัญชา
ดิษฐาพรวัยเก้าสิบสองปีนะคะ
คือตอนนี้คุณตาแกยังไม่ฟื้นเลยนะคะ

เสียใจมากและขอโทษแทนลูกชายด้วย
ทำร้ายร่างกายคุณตาจนบาดเจ็บสาหัสแบบนี้

รีบไปที่โรงพยาบาลแสดงความรับผิดชอบ
พาลูกชายมาพบพนักงานสอบสวนตั้งแต่วันนั้นเลย
ซึ่งตำรวจจะดำเนินคดีกับลูกชายยังไงเนี่ย
ก็ให้ทำตามกระบวนการเลยจะไม่ปกป้อง
พ่อบอกว่ายอมรับว่าลูกเกเร
เคยแจ้งจับลูกมาแล้วรอบนึงเพราะทะเลาะกันรุนแรง

ฝั่งครอบครัวของคุณตาบัญชาก็บอกนะคะว่า

ในการใช้รถใช้ถนนอย่าใจร้อน

เพราะว่าตอนนี้หมอทำได้แค่รักษาตามอาการ คุณตายังไม่ฟื้นต้องให้อาหารทางสายยาง และยังคงมีเลือดออกสมองส่วนหลังอยู่นะคะ จะผ่าตัดก็ไม่ได้เพราะคุณตาแกอายุมากแล้ว เก้าสิบสอง ปีแล้วค่ะ พันตำรวจเอกอำนาจหานตาผู้กำกับการ

เป็นข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
เดี๋ยวขอรอผลทางการแพทย์วินิจฉัยอาการคุณตาเพิ่ม
อาจจะเพิ่มข้อกล่าวหาให้หนักขึ้นว่า
เป็นทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส

ส่วนนายนันมณัฐบอกว่าขอเลื่อนเข้ารับทราบข้อกล่าวหา
เพราะยังไม่พร้อมตอบคำถามสื่อมวลชน
คนนี้เนี่ยเขาเพิ่งพ้นโทษออกมาจากเรือนจำได้ประมาณหนึ่งเดือนเองนะคะ

แจ้งจับลูกชายตัวเองในข้อหาทำลายทรัพย์สิน

ยอมรับว่าลูกเขาเกเรมากนะฮะ